ก็ทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้มีการเปิดเผยจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียง
ในการเลือกตั้งนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ก็จะมีทั้งหมด หกสิบเก้า โหวตเตอร์ที่สามารถที่จะเข้าไปเลือกได้นะครับ
ก็สมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดเผยรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ที่โรงแรมอามิลอสเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ
สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้มี หกสิบเก้า ทีมที่มีสิทธิ์ลงคะแนน
ประกอบไปด้วยสโมสรจากไทยลีกหนึ่ง สิบหก ทีม
ไทยลีกสอง สิบแปดทีม

ไทยลีกสี่สิบแปดทีม

แล้วก็ฟุตบอลลีกหญิงสองทีมนะครับ
ซึ่งยึดตามกฎข้อบังคับ
ลักษณะการปกครองของสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ฉบับล่าสุดนะครับในปี สองพัน

ก็จะนำอันดับที่หนึ่งถึงเจ็ดของทั้งสองโซน

ส่วนทีมจากไทยลีกสี่นะคะจะนำเอาอันดับหนึ่งถึงสามของแต่ละโซน

ขณะที่ตัวแทนที่มีสิทธิ์ตามข้อบังคับลักษณะปกครอง

มีสโมสรชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศของฟุตซอลไทยลีกสองทีม
สโมสรชนะเลิศของฟุตซอลลีกหญิงหนึ่งทีม
แล้วก็สโมสรชนะเลิศของกีฬาฟุตบอลลีกชายหาดหนึ่งทีม
รวมถึงสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพหนึ่งเสียง

เนื่องจากว่าสโมสรเหล่านี้เพิ่งจะเข้ามาเป็น
สมาชิกสมาคมเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา

รวมถึงผ่านมติรับรองจากสโมสรสมาชิก
ก็เลยไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนในกรณีของบังยีคุณวรวีมักกุดี
อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
จะกลับมาลงเลือกตั้งชิงตำแหน่งนายก
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
แต่ติดปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติของสมคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ฉบับปัจจุบันเนื่องจากเคยถูกคำสั่งแบน
ยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลทุกระดับทั่วโลกนะครับ
ทำให้เจ้าตัวมองว่าข้อบังคับนี้ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์นะครับ
ก็ต้องบอกว่า ต้องรอดูแล้วครับสำหรับ ในกรณีนี้
ซึ่งล่าสุดนะคะทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่ากกท.
ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยนะคะ
โดยดรก้องศักดิยอดมณีผู้ว่ากกทก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยให้ฝ่ายกฎหมาย
ดูระเบียบข้อบังคับของสมาคมรวมถึงพรบกีฬาด้วยนะคะว่า
ข้อบังคับต่างมีการแก้ไขตามกระบวนการถูกต้อง

อย่างไรก็ตามทุกสมาคมกีฬาก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ
ที่จะแก้ไขข้อบังคับต่างภายใต้กรอบกฎหมาย
ซึ่งอย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับมติที่ประชุม
ถ้าไม่ถูกต้องก็สามารถดำเนินการแก้ไขได้ค่ะ
ครับขณะที่ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนะครับ
สอบถามไปที่คุณกรวีปริศนานันทกุลเลขา
ที่การสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ได้รับคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
ระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ได้มีการรับรองในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี
ซึ่งมาจากมติรับรองของสโมสรสมาชิกนะครับ
ต่อมาจึงได้ส่งให้กับกรกฐ.
ตรวจสอบว่าขัดข้อบังคับต่อกฎหมายหรือไม่นะครับ
ซึ่งกรทก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งอะไรกลับมานะครับ
จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมโดยใช้ข้อบังคับนี้
ซึ่งหน่วยงานทั้งหมดไม่ได้มีข้อทักท้วงใดกลับมาทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนการที่กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครนายกสมาคม
ยืนยันว่าไม่ได้ออกมาเพื่อสกัดกั้นใครนะครับ
เสมือนการเลือกผู้บริหารเข้ามาบริหารองค์กร
ควรจะต้องมีความโปร่งใส
การที่บุคคลที่ถูกสมคมฟ้องร้องเนี่ยนะครับ
ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งจะทำให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีความได้นะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แฟนกีฬาหลายคนจับตามองนะ
เพราะว่าก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งจริง

สำหรับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและฟุตบอลของไทย